ชุมนุมกันบนสวรรค์ วันที่

มีเจ้าเมืองคุ้มครองรักษา และวันที่

ใหม่หรือวันเจ้าเมืองใหม่

มืองมนุษย์ วันนี้จะมีผู้คนแต่ง

ดี ร่วมสืบสานและ

ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน